ศรีโรธชัดทองนี่ถือว่าเป็นฮีโร่
ทั้งในและนอกสนามครับภาพนี้
ถูกตีแผ่โดยเฟซบุ๊กนะครับ

น่าจะชื่อว่าคุณเจงคุณเจ๋ง

หรือคุณเจ๋งเนี่ยนะครับถ้าอ่านไม่ถูก
ขออภัยด้วยคือไปโพสต์ถึงรูปของ
ศรีโรชัดทองว่าระหว่างเล่นฟิตเน็ต
อยู่ที่ทางตำบลขามใหญ่อำเภอเมือง

มีคนชื่นชมจากการเห็นภาพนี้

ให้มิรวรรณรายวัช

ได้เห็นฟอร์มกันก็ตระเวนไปดูตามสนามต่าง

ผมว่าน่าจะเป็นในลักษณะของการ
เยือนหรือเปล่าเขาจะได้มาดูง่าย

เดี๋ยวต้องดูโปรแกรมว่าในช่วงหลังจากนี้

อันนี้ก็โชว์ฟอร์มเป็นคนดีในสังคมนะ
ยอดเยี่ยมมากสำหรับศิโรชัดทองนะครับ
คือจริงนิสัยของเขาเนี่ยหลายคนเคยมีข่าวได้บอกว่าโอ้โหเขาดังเขาลืมตัวเนี่ย
แซวในโซเชียลมีเดียว่าหน้าตาคล้ายกัน ก็ฉลองวันเกิด สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็มีคนที่เกิดใกล้เคียงกันอีก สองคน คล้าย ค่ะ
ก็คือคุณตะบีมิกซ์แล้วก็คุณเต๋า เอ แปด นะครับแต่ว่าบัวขาวเนี่ยเกิดตรงวันเลยก็คือวัน

คือวันเกิดเนี่ยเขาก็ทำกิจกรรมดีคือ
ในสถานพินิษฐ์แล้วก็คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานครับ
หารายได้สมทบทุนสร้างสถานรับเด็กและเยาวชนหลังใหม่

ซึ่งงานนี้ได้รับเงินบริจาคไปกว่า หนึ่ง ล้านบาท
บัวขาวฉลองวันเกิดนะครับด้วยการเลี้ยงอาหารเพลให้กับพระพิสุสงฆ์เก้าสิบเก้ารูป
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ แล้วนะ สามสิบห้า สามสิบห้าก็ยังแจ๋วนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีไฟล์สำคัญเจอกับยอดแสนไกลนะครับ
เรื่องของค่าตัวเนี่ยถ้าจบในข่าวล่าสุดคือประมาณหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ
เกือบสามสิบห้าล้านบาทแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มอีก

นั่นน่ะสิเห็นบอกว่ายังตกลงกันไม่ได้
แต่ว่ากฎิกาก็ถูกต่อต้านในเรื่องของการชก๑ยกเก้านาที

ค่อนข้างยาวนานแต่ชกยกเดียวเดี๋ยวต้องติดตามนะครับข่าวนี้น่าสนใจ